เข้าวัดกันต่อเนื่องเลยคุณผู้ชมค่ะ
จากผลงานละครบุภเพสันนิวาสเนี่ยนะ
มันก็มีข้อดีที่อย่างหนึ่ง
ทำให้เราได้ซึมซับเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของไทยถูกไหม
และวัดวาอารามต่างที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์
ประชาชนอย่างเราก็แห่แหนกันไปเที่ยว
เยอะมากขึ้นทั้งในจังหวัดอายุทยาเอง
รวมไปถึงอีกหนึ่งที่ดิฉันจะพาไปวันนี้

วันนี้จะพาไปไหว้ยานมาตรของพระเพศราชาที่วัดกุดีทอง
นี่สุพรรณบุรีเขาก็มีของดีให้ไปดูกันเหมือนกันนะ
ไปที่นี่แหละค่ะวัดกุดีทองจังหวัดสุพรรณบุรี
ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีความเกี่ยวเนื่อง
กับองค์สมเด็จพระเพศราชา
โดยพระองค์ท่านได้ไปถวายยานมาตรหรือว่าเสลี่ยงนั่ง
ให้กับเจ้าอาวาสวัดกุดีทองในสมัยนั้นเอาไว้เป็นที่ระลึก
โดยทางวัดค่ะก็ได้มีการดูแลเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีมากว่าสามร้อยปี
และสิ่งที่ทำให้ประชาชนสนใจมากเป็นพิเศษคืออะไรรู้ไหมคุณ

คือผู้ที่แสดงเป็นพระเพศราชาเนี่ยคุณมิก สรุต เนี่ยค่ะนั่นก็คือนั่นก็
คือคุณบิ๊กสรุธค่ะคุณหน้าตาแบบนี้นะคะ
คือบทนี้เนี่ยแจ้งเกิดให้กับพี่บิ๊กอีกรอบหนึ่งเลย
แล้วพี่บิ๊กเขาได้เดินทางมากราบไหว้ยานมาตรที่วัดแห่งนี้
พอคนเขาไปดูปุ๊บคนรู้ปั๊บ
ก็เดินทางไปกราบไหว้มาตามรอยพี่บิ๊กกันมากมายเลยนะคะ
ทางวัดก็เลยได้มีการอัญเชิญยานมาตร
มาตั้งไว้บนหอสวดมนต์ของวัด
เพื่อให้ประชาชนได้มากราบไหว้ขอพร
ซึ่งทางวัดก็จะเปิดให้เข้าชมพร้อมกับกราบไหว้ได้ทุกวันค่ะ
จากความเชื่อที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ
เขาเชื่อกันว่าถ้าหากใครได้มากราบไหว้
ได้แตะยานมาตรของพระเพศราชาเนี่ยนะ
ชีวิตจะก้าวหน้าทางราชการ
ประสบความสำเร็จในอาชีพการงานที่ทำอยู่
ก็คือถือเคล็ดว่าท่านก้าวหน้าประสบความสำเร็จ
จากสามัญชนคนธรรมดามาเป็นกษัตริย์
วิธีการขอพรค่ะฟังดีนะคุณผู้ชม

คือการใช้มือแตะไปที่คานหามยานมาตรสมเด็จพระเพศราชา

แล้วก็อธิษฐานขอพรเลย
ส่วนใหญ่เขาจะขอในเรื่องหน้าที่การงานกันนะคะ
ก็นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่อยากจะแนะนำว่า
ลองไปกราบไหว้กันดูนะ
ใครที่เป็นสายขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างนะคะ
แล้วก็ขอบคุณภาพจากเฟซบุ๊คของพี่บิ๊กด้วยนะคะ
แหมเป็นศิลปินเป็นดาราเป็นขวัญใจของหลายคน
เรียกได้ว่าละครจบไปแล้วแต่กระแสความอินในเรื่องของประวัติศาสตร์ไทยยังมีอยู่
อย่างที่บอกคือมันเป็นเรื่องดีนะที่มันทำให้คนไทยอย่างเราเนี่ย
ได้ไปเรียนรู้แง่มุมต่างของวิถีชีวิตของประวัติศาสตร์ของบ้านเมืองเรา
ที่มันเคยเกิดขึ้นมาจริงแล้วเราก็ไม่เคยรู้มาก่อนไม่เคยใส่ใจมาก่อนด้วย
แต่พอมีแบบนี้แล้วโอ้โหเราได้ระลึกนึกถึงแล้วก็ได้เห็นความดีของบ้านเราขึ้นเยอะเลยนะคะ